เหนือกันแบบนี้เห็นเมนูเย็นตะโฟเกี่ยวกับเส้น
ก็นึกถึงเมนูเส้นไปกิน กันต่อ ใช่
ไม่ต้องรอแล้วคุณผู้ชมกับเมนูบะหมี่หมูแดงชามยักษ์
ว่ากันว่ายักษ์ขนาดบะหมี่เจ็ดสิบก้อนนะคะคุณผู้ชม โอ้โห
เนี่ยร้านนี้ค่ะคือร้านซุ้มเฮียหงนะคะ
ซึ่งเป็นร้านบะหมี่แห้งหมูแดงเกี้ยวชามใหญ่
เจ้าดังในจังหวัดเชียงใหม่เนี่ย ดังมากต้องบอกว่าชื่อนี้ดังมาก
แน่นอนคุณค่ะดูคนซะก่อนต้องมานั่งรอต่อคิว
และนี่ค่ะเฮียถามเลยใครจะเอาอะไรบ้าง
เพราะว่าร้านนี้เขามีสูตรเด็ดเคล็ดลับมากมาย
ทั้งการนำเสนอก็ยิ่งใหญ่เนี่ยค่ะชามใหญ่แบบนี้ก็คือใส่บะหมี่เจ็ดสิบก้อน โอ้โห

ถ้าคุณชนะอาจจะสักห้า ห้าสิบ ก้อน เลือกกันเลยค่ะ ห้า สิบ หกสิบค่ะ
และนอกจากนี้แล้วนะคะไอเดียสร้างสรรค์ในการดึงดูดลูกค้าก็คือมาจากวัตถุดิบนั่นแหละค่ะ
ตั้งแต่การปอการสับการย่างการต้มทุกกระบวนการพิถีพิถัน

เขาใช้ส่วนที่เรียกว่าสันคอเพราะว่าทานแล้วจะฉ่ำคุณดูเนื้อ มันสิ โอ้โหน่าอร่อยมาก และอีกอย่างหนึ่งน้ำซุปนะคะเขาจะนำรากผักชีกระเทียมพริกไทยมาปั่นรวมกันแล้วก็เอาไปใส่ผ้าขาวบางต้มให้เดือดเคี่ยวกับกระดูกหมูประมาณห้าชั่วโมงอะค่ะ ก็จะได้ น้ำ มีมันแทรกนิดนึง อ่าค่ะ ครับ อือหื อ อืม
ที่หวานเข้มข้น อีกส่วนหนึ่งที่สำคัญก็คือไข่ออนเซนค่ะ ทางร้านจะนำไข่ไก่มาแช่ในน้ำร้อนประมาณ สิบถึงสิบห้า นาที ไข่มันก็จะสุกออกมา ครับ
หน้าตาสวยงามพอดีเป็นมาตรฐาน เรียกได้ว่าพิถีพิถันกันทุกขั้นตอนจริงๆ
งานนี้พี่น็อตไปถึงร้านสั่งขนาดใหญ่ยักษ์จัมโบ้ เจ็ดสิบก้อนมาเลยจ้า นี่
พี่น็อตทานคนเดียวเหรอคะ ไม่แน่ใจ ถ้าควรชวนคุณชนะไปด้วยนี่อาจจะหมดไวก็ได้นะ
เนี่ยรอให้พี่น็อตมาชวน เอาเป็นว่าคุณผู้ชมถ้าอยากจะไปพิสูจน์ความใหญ่ของกระเพาะของเรานี่นะ
ไปลิ้มลองกันได้นะที่ร้านซุ้มเฮียหงที่จังหวัดเชียงใหม่เปิดถึงทุ่มจนถึงเที่ยงคืนค่ะ
เราขึ้นเบอร์โทรศัพท์ให้กับคุณผู้ชมแล้ว แต่ถ้าใครอยากจะดูรายการเล่าเส้นเป็นเรื่องกันก่อน
เสาร์นี้ค่ะพี่น็อตพาเราไปชิมเมนูสุดยอดร้านเส้นลีลาเด็ดขั้นเทพนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นร้านยูลูกชิ้นปลาเยาวราช นี่ต่อด้วยก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำแดงครับ
ฝีมือขบวนการรายเดอร์ที่ร้านก๋วยเตี๋ยวรายเดอร์ แถวบ้านผม
เหรอ สุดยอดจริงๆแล้วก็ปิดท้ายด้วยเมนูผัดไทยเครื่องแน่น เคยไปกินมาแล้วอร่อย
กับพ่อค้าลีลาแห่งร้านผัดไทยนรกแตกนี่ไปร่วมค้นหาเรื่องราวแห่งตำนานเส้นพร้อมกันนะคะ
ธันวาคมนี้ สิบเอ็ดโมงตรงทางไทยรัฐทีวีช่อง
สามสิบสอง โอ้โหแต่ละเมนู

บะหมี่เฮียหงเนี่ยนะ คุ้นมากเลยอะ เออ

ยังไม่ได้ไปแต่ว่าดิฉันเคยผ่านร้าน
คือร้านเดี๋ยวนี้ใหญ่โตมาก

เวลาแกเรียกลูกค้าคุยกับลูกค้าเนี่ยนะ

ว่าเวลาแกพูดแกพูดแบบไหน